พอไปเจอคู่อริมีการแบบแทงด้วยนะแล้วแทงโดนสีข้างโดนเข่าแบบนี้
แต่จะให้คุณผู้ชมดูสภาพตอนที่ชาวบ้านเขาไปจับตัวเนี่ย
สภาพนี้หงอจ๋องเลยนะคะ
มามาไม่หนูตีทำไม เฮ้ย อย่าเอ้ยตีทำไม

ฮะ
ไปไปหนูไปไปไป
มึงแทงใช่ไหม มึง
มึงแทงใช่ไหม

มึงล้มไอ้กูเห็น มึงเก่งเหรอ
ผมก่อนนะ แล้วมันสมควรไหม ว่าสม
โอ้นะถ้าผมไม่สู้พวกผมก็โดน แล้วมึงกูแล้วมึงวิ่งมาทำไม
โอ้ โอ้ยชาวบ้านรุมจับเลยนะ

เพราะว่าชาวบ้านเขาเห็นเขาก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน

อยู่ตรงโค้งแสงจินดาในซอยทางเข้าวัดบางหัวเสือที่พระประแดงของสมุทรประการ

ตะลุมบอลอยู่มีอาวุธก็คือมีดสั้นมีดยาวจ้วงแทงกันกลางถนนเลยอะ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ตกอกตกใจไง
ทีนี้พอเขาเห็นแบบนี้เขาต้องช่วยไปห้ามสิคะ
แล้วตำรวจแล้วก็รีบแจ้งตำรวจเลยเพราะอะไร
เห็นว่ามีคนโดนแทงคนนึงได้รับบาดเจ็บเลือดนี่ออกมาเลยนะ
เมื่อกี้คนเสื้อสีเทาฟ้านะ

และที่ชาวบ้านเขาจับกลุ่มตัวไว้ได้เนี่ยก็คือคนที่ไปแทงเขานั่นแหละ
คนก่อเหตุเจอมีดพกสั้นเจอมีดไดย่า
ฝั่งคนเจ็บเนี่ยนะ
คนที่โดนแทงเนี่ยอาศัยช่วงที่แบบชุนละมุนก็ขี่มอเตอร์ไซค์หายไป
โรงพยาบาลก่อนสุดท้ายเห็นบอกว่าปเต็กตึงก็มาช่วย
ใช่ใช่ เพราะว่าเขาไปเจอไงอยู่ตรงลานจอดรถวัดบางย่าแพรก ทางมูลที่ก็มาช่วย
ที่พระประแดงนี่แหละค่ะกู้ภัยก็เลยไปช่วย
ไปถึงเจอคนที่โดนแทงอายุสิบห้าเองคุณผู้ชม
แล้วสภาพเนี่ยนะโดนแทงสีข้างโดนแทงที่เข่าอีกค่ะ
เลือดอาบเลยเจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องรีบประถมพยาบาล
เอาตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการก่อน
ทีนี้น้องคนที่โดนแทงเขาบอกว่าผมหนีฝั่งคู่อริมา
แล้วก่อนจะเกิดเหตุจริงผมมาขี่มอเตอร์ไซค์มาหาเพื่อน
ตรงวัดบางย่าแพรกนี่แหละแล้วผมเจอหน้าคู่อริเนี่ย
ตรงหน้าโรงเหล็กมันมีการตะโกนท้าทายกันด้วยคุณ

จอดรถลงมาปั๊บไล่ฟันไล่แทงกัน
ผมพลาดท่าเองก็เลยโดนแทงสีข้างโดนแทงตรงหัวเข่า
แต่ฝั่งนี้บอกว่าโดนไล่แทงใช่ไหม
ฝั่งนู้นไอ้หนูน่ะเมื่อกี้ที่ชาวบ้านเขาจับไว้
ไอ้หนูนั่นก็บอกพี่น้าครับพวกนี้มันไล่แทงผมก่อน
ผมป้องกันตัวถ้าเกิดผมไม่ป้องกันตัวผมก็ตายดิพี่
และการไปป้องกันตัวก็คือไปคว้ามีดของแม่ค้ามา

ป้าอย่าเพิ่งหยิบมีดเลยเดี๋ยวลายนิ้วมือติดนะฮะ

เอางี้ไหมล่ะในเมื่อสองฝ่ายพูดไม่ตรงกัน
เอายังไงดีถามชาวบ้านดีกว่า
ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เดี๋ยวลองฟังกันหน่อยค่ะ
เขาว่ายังไงคะใครแทงใครกันแน่
ติด ที่ผมหันกลับมาทีคือตอนจังหวะรถมันติด แล้วผมก็
เห็นว่ามีเด็กกลุ่มหนึ่งสักสี่คน

ตอนนั้นมีมีดมีดมีดประมาณกี่เล่มพี่

มีเสียงโวยวายด่าทอกันอย่างนี้หรือว่าท้าทายกันพี่?

พักรถ ศาลาพักรถ
แล้วมันมีคนนึงอะผมไม่แน่ใจว่าคือใครมันก็ชักมีดสั้นๆมาด้ามดำๆมาแทงแต่ไม่รู้เข้าไม่เข้าไม่รู้นะ
ชาวบ้านเขาก็เล่าให้ฟังอย่างออกรถเลยนะคะ
สี่คนที่เห็นเนี่ยคือแบ่งเป็นสองฝั่ง
ฝั่งละสองคนแล้วก็มีมีดกันทั้งสองฝั่ง
เข้ามาดิเข้ามาดิท้ากันอยู่แบบนี้
ทีนี้คนที่ก่อเหตุเนี่ยสุดท้ายโดนจับได้
เพราะว่าเมื่อกี้ไงชาวบ้านเขาจับกลุ่มไว้ได้

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ยังเป็นเยาวชนอยู่ก็ต้องส่งฝากขังสารเยาวชน
ทีนี้ฝั่งน้องสิบห้าที่โดนแทงตรงสีข้างด้านขวากับหัวเข่าเนี่ยนะ

ก็จะเอาตัวมาสอบปากคำอีกทีนึงเหมือนกัน

มาตีกันต่อหน้าต่อตาแบบนี้รวบเองซะเลย